ระลอกสองแล้วนะคะเผือกร้อน

เมาส์สนั่นว่าคู่รักดาราที่ดูหวานกันมาก
เลิกกันแล้วและที่ออกมาพูดไม่ได้เพราะอะไร

ญาสินค้าอยู่ก็เลยต้องแบบคีฟภาพลักษณ์เออยังรักกันอยู่นั่นเองนะคะ
คือมีคนส่งภาพแล้วก็ให้ข้อมูลกับทางเพจเขา
บอกว่าเห็นฝ่ายหญิงเนี่ยควงไฮโซรุ่นพี่ไปทานข้าวทียิบเลยค่ะ
แล้วก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์โยงใยกันมากมายเลย
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพีชเองออกมาโต้ข่าวลือไปแล้วนะว่าไม่จริงเขาไม่ได้เลิกกัน
บ้างก็ว่าที่นางเอกสาวไปกับไฮโซเนี่ยเขาอาจจะเป็นแค่พี่น้องกันรู้จักกันในวงการหรือเปล่า

เอาเป็นว่าบันเทิงไทยรัฐยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใคร

เออใครรู้มาก็มาเมาส์กับเราหน่อยละกัน
แววมาว่าเร็วนี้เรื่องจะแดงแล้ว
เดี๋ยวเราคงได้รู้กันว่าคู่รักดาราคู่ไหนที่เลิกกันแล้ว

คู่รักไฮโซนี่มีมาหลายละลอกเหมือนกันนะ